เช้าแบบนี้มีหลายเรื่องอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
เพราะว่าทั้งเรื่องของคนที่ผิดหวังไปแล้ว

แต่สำหรับสลากดิจิทัลงวดหนึ่งตุลาคม

ขายได้ช้ากว่าปกติ

เขายกเลิกกับสัญญากับโรงพยาบาลเอกชน
กี่แห่งบ้างมาติดตามกันในเช้านี้ต้องรู้

เพราะว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ยกเลิกสัญญาบริการสาธารณสุขบัตรทอง

โรงพยาบาลผู้สูงอายุกล้วยน้ำไทยสอง

ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
เขาไปพบการเบิกจ่ายไม่ถูกต้องครับคุณผู้ชม
ถ้าหากท่านถือบัตรทองในเก้าโรงพยาบาลนี้ทำยังไงไม่ต้องต

เลือกหน่วยบริการแห่งใหม่ในพื้นที่

ก็ยังไปใช้บริการหน่วยระบบบัตรทองได้ทุกแห่ง

ทางสปสชก็จะประสานให้ส่งไป
ยังสถานพยาบาลอื่นต่อไปครับ

หากสงสัยเนี่ยโทรเข้าสายด่วน
สปสชหนึ่งสามสามศูนย์ได้เลยครับ
ส่วนเรื่องที่ต้องรู้ต่อไปต้องบอกว่า
ยินดีด้วยกับคนที่ผ่านการตรวจสอบ
หลักเกณฑ์เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือว่าบัตรคนจนนะคุณผู้ชมฮะ
สำหรับคนที่ผ่านการตรวจสอบในสิทธิ์บัตรคนจนครับ
หรือว่าโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มแรกเนี่ย

จากจำนวน ห้าล้านสองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คนที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กันยายน
ส่วนที่เหลืออีก เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน กว่าคน
ให้ตรวจสอบสถานะอีกครั้งในวันพรุ่งนี้

ให้แก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนให้เสร็จสิ้น
ภายในวันที่สามพฤศจิกายนครับ
ขณะที่จำนวนผู้ลงทะเบียนนับตั้งแต่ ห้า กันยายนเป็นต้นมารวมแล้ว
ล้านสี่แสนหกหมื่นละหกคนนะครับ
โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ แปดล้านเก้า

และหน่วยรับลงทะเบียนเจ็ดหน่วยงาน

ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ
ส่วนเรื่องนี้นักนิยมตัวเลข

สลากดิจิทัลสำหรับงวดต่อไปครับ
ตุลาคมที่เขาเปิดขายมา
ตั้งแต่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
เปิดขายมาเนี่ยนับถึงเช้าวันนี้นะคุณผู้ชม
จากจำนวน สิบสองล้านแปดแสนใบ ขายไป เจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นใบครับ
ยังเหลือให้เข้าไปเลือกซื้อได้อีกห้าล้านสามแสนใบ
ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่างวด
นี้ยอดขายชะลอตัวกว่างวดที่ผ่านมา
ต้องรอดูว่างวดนี้จะขายหมดภายในกี่วันครับ
โดยสำนักงานสลากตั้งเป้าว่าน่าจะใช้เวลาขาย เจ็ดถึงสิบ วันต่องวด
งวดที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหกวันหมดนะหากงวดนี้ขายหมดก่อนในเจ็ดวัน
ก็จะเพิ่มสลากดิจิทัลเข้าไปในระบบอีก
งวดละ หนึ่งถึงสอง ล้านใบจนครบงวดละ ยี่สิบ ล้านใบตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ครับ